คุณผู้ชมครับแต่ว่าอีกฝากฝั่งหนึ่งกับประเด็นข่าวนี้ครับ
ทางด้านของที่ประชุมศูนย์อำนวยการร่วมรักษาความปลอดภัยและการจราจร
โดยเฉพาะการก่อกวนแล้วก็ต่อต้านที่อาจจะเกิดขึ้น
จึงต้องมีการวางกำลังอย่างเข้มงวด

มีการข่าวบอกว่ากลุ่มคนทั้งในและนอกประเทศ
ก่อเหตุความวุ่นวายในช่วงงานพระราชพิธี
ซึ่งเป็นกลุ่มผู้ที่ไม่หวังดีแล้วก็มีเป้าหมายชัดเจนครับ ก็ก็ห่วงห่วงทุกเรื่องเลยห่วงทุกเรื่องเลยห่วงห่วงทุกเรื่องที่จะเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเรื่องของกองก่อกวนเรื่องต่อต้านเรื่องอะไรต่างๆ เพิ่มกำลังเต็มที่
กำลังไม่ต้องถามเรื่องกำลัง เราต้องทำให้เกิดความทุกอย่าง ให้เกิดความพร้อมทุกอย่างเกิดความปลอดภัยทุกอย่างคนที่ต่อต้านเนี่ยมันกำหนดชัดเจน มันมีมันมีคนที่ไม่หวังดีต่อสถาบันต่อเลย งานนี้เป็นงานหนึ่งในโลกนะ ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดเพราะ เช่นเดียวกับพลเอกเฉลิมชัยสิทธิศาสตร์
ผู้บัญชาการทหารบกและเลขาธิการคอสช.
ที่บอกว่าจริงแล้วก็เป็นพวกกลุ่มเดิม

ที่ปลุกระดมผ่านโซเชียลมีเดีย

ซึ่งเป็นกลุ่มคนที่หนีคดีหมินสถาบันไปอยู่ต่างประเทศ
แล้วก็ปลุกระดมคนในประเทศ
แต่ตอนนี้ยังประเมินไม่ได้ว่าเป็นเพียงการปลุกระดม
หรือการกระตุ้นเพื่อให้ลงมือทำจริง
โดยไม่อยากให้สังคมตื่นตระหนกค่ะ ตรงนี้ก็มีมีข่าวมานานแล้วนะ
ครับเราก็ทำงานด้านการข่าวเป็นการปลุกระดม ผ่านโซเชียลเพื่อจะก่อ
กวนในพิธีพระบรมศพ ซึ่งตอนนี้ก็แจ้งเตือนให้ทุกฝ่ายเนี่ยได้ติดตามข้อมูลข่าวสาร และก็สร้างความเข้าใจกับพี่น้องประชาชน แต่ผมมั่นใจโดยส่วนตัวผมมั่นใจนะครับว่าพี่น้องประชาชนที่เกิดมาเป็นคนไทยทุกคน
ในในในยุคนี้ในสมัยรัชกาลที่เก้าเนี่ยพวกเราเห็นคุณงามความดีของพระองค์ท่านที่สร้างให้กับแผ่นดินมาโดยตลอดและพิธีพิธีครั้งนี้เป็นพิธีสำคัญผมเชื่อว่าทุกคนเนี่ยจะร่วมกันในการ เข้าร่วมพิธีสองก็คือช่วยกันดูแลในเรื่องของ ความ กระบวนการต่างๆที่จะมาก่อกวนหรือจะมาสร้างความเสียหายให้กับพระราชพิธีในส่วนกำลังของกองทัพเองขณะนี้หรือแม้แต่ส่วนส่วนความมั่นคงอื่นๆเนี่ยก็ได้มีการดำเนินการอย่างต่อเนื่อง
ขณะที่พันตำรวจเอกกฤษณะพัฒนาเจริญรองโฆษกสำนักงานตำรวจแห่งชาติ ยืนยันบอกว่าตำรวจมี
ตรการดูแลรักษาความปลอดภัยในช่วงงานพระราชพิธีอย่างเต็มที่ครับ
โดยยืนยันนะครับว่าที่ผ่านมาสำนักงานตำรวจแห่งชาติ
และหน่วยงานความมั่นคงทุกภาคส่วน

และบริเวณโดยรอบงานพระราชพิธี
เข้มงวดจุดคัดกรองทุกจุดทั้งวงในวงกลางแล้วก็รอบนอกครับ
พร้อมทั้งย้ำว่าการข่าวยังไม่พบเหตุบ่งชี้อะไรเป็นพิเศษ